อันนี้ก็ยังอยู่ที่เรื่องของการพนันนะฮะ
ใกล้เคียงกับเรื่องเมื่อกี้แหละก็มาหลอกเหมือนกัน
ออนไลน์เขาเรียกหมูทองพารวย

ขายหวยรายใหญ่เลยในเขตภาคเหนือตอนล่างมีเงินหมุนใช่ไหมเป็นพันล้าน

ล้านครับพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีนะครับ
ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกบอกว่า
ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศตำรวจภูธรภาคหก
ได้รับการร้องเรียนจากประชาชนนะเกี่ยวกับเครือข่ายขายหวยออนไลน์
รายใหญ่มีความเคลื่อนไหวอยู่ไหนบ้าง
เหนือตอนล่างพิศนุโลกกำแพงเพชรเพชรชบูรณ์
บางจังหวัดอีสานของของอีสานก็มีนะครับ
โดยมีช่องทางสมัครเข้าไปเล่นผ่านแอปพลิเคชัน
ชื่อว่าหมูทองพารวยนะครับ
เจอผู้เล่นจำนวนมากเลย
มีการเสนอการฝากการถอนเงินสดสำหรับเป็นเครดิต
แล้วก็เล่นพนันผ่านธนาคารพาณิชย์ด้วย
มีการเล่นหวยหลายประเภทครับเป็นหวยไทยก็มี
หวยลาวหวยฮานอยหวยตลาดหุ้นเยอรมัน
หวยดาวโจรสนะฮะคล้ายกับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนี่แหละ
โดยจะมีการประกาศผลรางวัลตามเวลาที่กำหนดเอาไว้
ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปให้เล่นทุกวัน

มีเสียอออ่างเป็นตัวการครับเป็นเจ้าของเว็บพนัน
จากการตรวจค้น สี่ จุดนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองพิศนุโลก สอง จุด
อำเภอชาติตรการหนึ่งจุดอำเภอเมืองกำแพงเพชรหนึ่งจุด
จับได้สี่รายจากห้ารายนะครับ
มีของกลางเครื่องคอมพิวเตอร์สี่เครื่องโทรศัพท์ที่คุยกับลูกค้า
โอ้โหมันทำจนซื้อบ้านหรูแปดล้านได้รถยนต์ห้าคันนะครับ
บัญชีธนาคารหกบัญชีรวมที่ยึดมาได้ในยี่สิบล้านบาท
แต่ว่าพบเงินหมุนเวียนอยู่ประมาณพันล้านบาทได้
สำหรับผู้ต้องหาแต่ละรายนะครับถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกัน
และสนับสนุนจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์แล้วก็ฟอกเงิน
อัตราโทษจำคุกนะครับตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปี
หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
หมูทองอันนี้ไม่น่าพารวยแล้วนะคะน่าจะพาซอโซ่สละอวยมากกว่า